ในช่วงเข้าพรรษาอย่างนี้นะครับมีหลายคนที่งดกินเนื้อสัตว์
ใครอยากกินมังสวิรัติวันนี้ไทยรัฐจอบประเด็น
มีร้านอาหารมังสวิรัติมาแนะนำนะครับเป็นเมนูอาหารแบบไทย
ที่ร้านนี้ก็มีทั้งเพศรัชกรแล้วก็เชฟฝีมือดี
ค้นเมนูอาหารเพื่อสุขภาพ
พืชผักจากสวนของเกษตรกรท้องถิ่น
แคลอรี่ไม่สูงแถมรสชาติอร่อยกินง่าย
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณชฎารัตน์โภคธนวัฒน์ครับ เกาลัด แปะก๊วย เกากี้ เต้าหู้ และเห็ดหอม นำมารังสรรค์เป็นเมนูพะโล้ห้ากษัตริย์ ค่อยๆใส่ส่วนผสมลงไปในหม้อร้อนๆ คนจนสุกเข้ากันพร้อมเสิร์ฟ
อาหารมังสวิรัติเอาใจสายรักสุขภาพ ได้รสชาติแกงพะโล้รสหอมหวาน

ลับคือใช้น้ำต้มหล่อฮังก๊วยผสมกับน้ำมะพร้าวอ่อน
รสหวานสดชื่นแบบสมุนไพรค่ะ
จานนี้ สามร้อยสิบหก กิโลแคลอรี่เท่านั้น

ลงในกระทะร้อนจนได้สีเหลืองนวลนี้
ไม่ใช่เต้าหู้นะคะแต่เป็นเทมเป้หรือถั่วเหลืองเต็มเม็ด
นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กผัดกับพริกไทยและขมิ้นชัน
ออกมาเป็นเมนูคั่วกลิ้งเทมเป้ค่ะ
ช่วยต้านกระบวนการอักเสบและความเสื่อมแห่งวัย
แถมได้โปรตีนคุณภาพจากเทมเป้
จานนี้ สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลแคลอรี่ ช่วยกันทานได้ สอง คนค่ะ
เมนูอาหารไทยมังสวิรัติสุดสร้างสรรค์เหล่านี้
เป็นสูตรของร้านต้นกล้าฟ้าใสที่เปิดมาด้วยคอนเซ็ปต์ทำอนามัย
ร่วมกับแพทย์แผนไทยประยุกต์โรงพยาบาลสิริราช
คิดเมนูอาหารเพื่อสุขภาพกว่า สี่สิบ เมนู
โดยทีมเพศรัชกรคุณภาพ เพื่อส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่
หันมาดูแลสุขภาพตัวเองตั้งแต่อายุอย่างน้อยค่ะ
ร้านเราอยู่ภายใต้คอนเซ็ปต์ธรรมนามัยค่ะ
ที่มุ่งหวังให้ประชาชนดูแลสุขภาพด้านกายจิตชีวิต
โดยที่โอเคว่าเราเริ่มดูแลร่างกายของเรา
ด้วยการเลือกสิ่งที่ดีในการบริโภคเข้าไปในร่างกาย
โดยที่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเรามุ่งหวังที่จะลด
อาการเจ็บป่วยของโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง
เช่น หัวใจเบาหวานความดันไต
ซึ่งคนที่ป่วยเป็นโรคเหล่านี้เนี่ย
สถิติเขาค้นพบว่าเมื่อก่อนเราก็จะป่วยช้ากว่านี้
สักห้าสิบขึ้นไปถึงจะเป็นความดันเบาหวานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แต่เดี๋ยวนี้เราเริ่มค้นพบตั้งแต่คนที่อายุ สามสิบ ปลายๆจนถึง สี่สิบ แล้ว
เนื่องจากการใช้ชีวิตเป็นสาวออฟฟิศมากขึ้น
เป็นคนที่ทำงานออฟฟิศออกกำลังกายน้อยลงแล้วก็บริโภค
คือสื่อต่างๆที่แบบชวนเรากินเยอะมาก
ทำให้เราป่วยเป็นโรคนี้มากขึ้น
เมนูจะใช้วัตถุดิบที่ดีต่อสุขภาพ
อย่างน้ำมันเมล็ดชาดอกเกลือหรือน้ำตาลมะพร้าวน้ำหอม
นำมาใช้ในการปรุงอาหารแทนเกลือหรือน้ำตาลที่ใช้ทั่วไปค่ะ
และอีกหนึ่งเมนูแนะนำของร้านนี้ค่ะ
คือเมนูข้าวยำต้นกล้าฟ้าใสค่ะ
ส่วนประกอบหลักก็คือข้าวเบญจกระยาทิพย์งอกนะคะ
ทานคู่กับพืชผักสมุนไพรหลากสีสันแบบนี้
จานนี้แค่ สี่ร้อย กว่ากิโลแคลอรี่เท่านั้นค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่จะทานขอราดน้ำยำเพิ่ม
แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ
จุดเด่นของข้าวยำต้นกล้าฟ้าใสคือสมุนไพรหลากสีสัน
ไม่ว่าจะเป็นดอกดาลาอัญชันใบบัวบก

นอกจากจะสีสวยดูน่ารับประทานแล้ว

และมีโซเดียมต่ำกว่าเมนูข้าวยำปักใต้ทั่วไปอีกด้วยค่ะ

มีหนังสือสอนทำเมนูสุขภาพให้หยิบไปอ่านเล่นได้ค่ะ
ใครที่คิดว่าจะเริ่มต้นทานมังสวิรัติเพื่อสุขภาพ
หรือกำลังมองหาร้านอาหารมังสวิรัติ
ร้านต้นกล้าฟ้าใสตั้งอยู่บนถนนพุทธมนตรสายสาม

คลินิกอายุระเวทแพทย์แผนไทยประยุกต์
เปิดทุกวันตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงหนึ่งทุ่ม
รวมถึงมีบริการเดลิเวอรี่และรับจัดเลี้ยงอาหารด้วยค่ะ
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน